จอดเทียบท่าเรือทัพละมุที่พังงา

แรงระเบิดเนี่ยลูกเรือส่วนหนึ่งกระเด็นตกน้ำเลยค่ะ
อ่านี่อันนี้คือภาพที่ลูกเรือคนหนึ่งเนี่ยติดอยู่ในเรือนะคะ

เอาตัวออกมาอย่างทุลักทุเลค่ะ

ลูกเรือบางคนก็โดนแรงระเบิดกระเด็นตกน้ำ
คนอื่นก็พาหนีตายออกมา
บางคนก็บาดเจ็บติดอยู่ในเรือนะคะ
นี่คือภาพตอนหัวค่ำของเมื่อวานนี้
ที่ท่าท่าเรือเก่าทัพละมุที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ

ถูกกระแทกกระเด็นออกนอกตัวเรือแล้วก็ตกลงไปในน้ำ
คนนี้คือบาดเจ็บสาหัสแล้วอยู่ในห้องน้ำในเรือ
นะคะสปีดโบ๊ทลำนี้ชื่อว่า
มีใบอนุญาตเดินเรือเรียบร้อยบรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เกินสามสิบห้าคน
มีคนประจำเรือได้ไม่เกินสามคนเป็นเรือที่เขาใช้นำเที่ยวหมู่เกาะซีมิลัน
เมื่อเช้านี้ค่ะตำรวจก็ไปในที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานนะคะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่เรือจอดสนิทไม่ได้ใช้งานแล้วก็ไม่ได้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงห้องน้ำด้านหน้าเรือซึ่งตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่
แล้วก็รอสอบปากคำผู้บาดเจ็บอยู่นะคะ
เจ้าท่าตอนนี้ก็สั่งห้ามใช้เรือเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรือลำนี้อย่างที่บอกเป็นเรือนำเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ใช้งานตอนเกิดเหตุ
จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเครื่องจักรตัวเรือก็ปกติทุกอย่าง
และทางเจ้าท่าก็ฝึกอบรมสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีรายงานแจ้งมาว่าพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจเรือลำนี้แล้วเจอยาบ้าหนึ่งเม็ดค่ะ
เจอไฟแช็กสองอันตกอยู่ตรงจุดที่เกิดแรงอัดระเบิดนี่แหละค่ะ
ไม่พบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ของน้ำมันเบนซินนะคะ
แล้วก็คราบเขม่าที่ทำให้เกิดแรงระเบิด
หลังจากนี้นะคะตำรวจภูธรท้ายเหมืองก็จะเชิญเจ้าของเรือและผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็สอบสวนนายอรุณจันทร์ปากสวนลูกเรือที่ได้รับบาดเจ็บที่จุดเกิดเหตุมาให้ปากคำเพิ่มเติม
หลังจากอาคารพ้นขีดอันตรายแล้วก็รวบรวมเก็บวัตถุพยานหลักฐานส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ล่าสุดมีข่าวแจ้งมานะคะว่า ในจำนวนผู้บาดเจ็บนั้นมีเสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าในข่าวช่วงต่อไปนะคะ จากเหตุการณ์เรือระเบิดในครั้งนี้ค่ะ ครับ